โตวันโตคืนเพราะใช้ปุ๋ยดีใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผลิดอกออกผล
เกษตรกรได้คลายกังวล

ทั้งสามท่านสนใจเอาปุ๋ยหน่อยไหมครับ

ใช่ครับช่วงนี้เกษตรกรเขาต้องเร่งนำผลผลิตกัน
ต้องนี่ปุ๋ยผมเลย

ป้าข้างบ้านซื้อไปเมื่อวาน
โอ้โหก่อนหน้านี้ต้นไม้เป็นโรคต่าง
แม่มาบ่นผมก็เลยเอานี่ไป
เอาไปโรยปุ๊บตื่นเช้ามาโอ้โหหายเลย

ไม้หายครับไปใส่ปุ๋ยแล้วลืมปิดรั้ว

แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลในฉลากทุกครั้งด้วย
นะครับปุ๋ยอย่างที่บอกก็คือมีปุ๋ยอินซีนะครับ
แล้วก็ปุ๋ยที่มาจากสารเคมีต่างนี่นะครับ
ไถเยอะเกินไปเนี่ยก็ส่งผลต่อผลผลิตได้นะครับ
ช่วงนี้หลายคนแบบโอ้โหเห็นนักท่องเที่ยว
เห็นคนไทยกินผลไม้เยอะนี่ต้องการนำผลผลิตเยอะ
เดี๋ยวนี้เขาเลือกปุ๋ยอินซีกันหมดแล้วปลอดภัยนะ
นะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับในระยะนี้นอกจากเรื่องของปุ๋ยแล้วเนี่ย
สภาพอากาศตอนนี้อาจจะต้องตรวจสอบเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยฝนจะตกเพิ่มมากขึ้น

โดยเฉพาะจังหวัดที่จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวกับผลไม้
ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
คุณผู้ชมนี่คือแผนที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆตอนนี้
จะพบว่ามีกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ละทีเดียวครับ
ตัวแถวบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกประเทศไทยนะครับ

สังเกตว่าตอนนี้ค่อยเข้ามา
แล้วก็มีบทบาทกับเมืองของเรานะครับ
ลูกนี้เนี่ยนะครับค่อยเลื่อนออกไปครับ
ก็จะเป็นว่างแบบนี้ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ

แต่ว่าช่วงวันพุธเป็นต้นไปครับ

แบบนี้ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่กลางสัปดาห์

แรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็คาดการณ์ว่าจะมาถึง
ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

ก็จะทำให้ฝนความชื้นต่างเข้ามา
มีบทบาทกับเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
กรุงเทพเช้านี้ก็มีรายงานนะครับ

ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝน

ช่วงเช้าก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ครับ
ก็จะมีในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ภาคกลางตอนล่างก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ
แถวบริเวณปฐุมธานี
แถวกรุงเทพก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ
ในช่วงเจ็ดแปดโมงส่วนนี้เป็นช่วงเก้าโมงครับ
ภาคตะวันออกก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ

แล้วก็บริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยครับ
ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงบ่าย

รับมือเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีจุดสี

ก็เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนัก
ลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันนี้
ส่วนนี้คืออุณหภูมินะครับจะสังเกตว่าสีเข้มเนี่ย
ส่วนใหญ่ไปอยู่ในแถวบริเวณอินเดียสักส่วนใหญ่นะครับไทยเราก็จะอ่อนลงมานะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ยังคงร้อนละอุอยู่นะครับวันนี้สูงสุดจะไปอยู่ที่ประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสนะครับ
ตั้งแต่ลำปางลงมาเลยนะครับอุตรดิตถ์ผ่านในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แล้วก็มาถึงกรุงเทพของเราก็ยังร้อนอยู่ส่วนภาคใต้ครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยก็ทรงนะครับสามสิบต้นไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ก่อนหน้านี้เป็นช่วงฝนขามา
อันนี้เป็นฝนขากลับ มีขามาขากลับนะครับแล้วก็จะมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในช่วงหลังกลางสัปดาห์ ครับ ครับ
ดังนั้นลักษณะการตกของฝนของเราก็จะเจอกันเหมือนคล้ายกับสัปดาห์ที่แล้ว
กรุงเทพเนี่ยก็จะพรามไทม์ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับที่จะเจอกัน
และยังเป็นลักษณะของลมแรงอยู่ไหมคุณ

เพราะว่าเป็นฝนที่เกิดจากในช่วงมีการเปลี่ยนแปลงฤดูกระแสลมมาชนคือพัดสอบกัน
เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของกระแสลมที่ทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าลมแรงครับ
เพราะอย่างเมื่อวานนะที่นนทบุรีสนามบินน้ำเนี่ยเสาไฟฟ้าล้ม สิบสอง ต้นเนี่ยนะฮะ
ลมแรงเหลือเกินมันเกิดขึ้นในเมืองด้วยคนแบบโอ้โหทำไมเกิดขึ้นได้นะครับ

เดี๋ยวคืนนี้ใครอยากที่จะรู้ว่าจุดไหนตกยังไงบ้างตลอดทั้งสัปดาห์นี้
เดี๋ยวมาติดตามกันในรู้ก่อนร้อนหนาวในคืนนี้
ตอนนี้เดี๋ยวผมไปขายปุ๋ยของผมก่อนแล้วกัน
เกษตรกรรออยู่ครับ